คุณผู้ชมคะช่วงนี้ใกล้จะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมแล้ว
ผู้ปกครองทั้งหลายแหละตอนนี้ต้องเตรียมเงินแล้วนะคะ
ไหนจะเรื่องกระเป๋านักเรียนไหนจะชุดนักเรียน
และที่สำคัญรองเท้านักเรียนต้องพาลูกหลานไปช้อปปิ้งกันแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้พูดคุยกับหนึ่งรองเท้านักเรียน
เพราะว่าเขาเพิ่งจะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกมาด้วย
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการเจาะตลาดกลุ่มใหม่เลย
เดี๋ยววันนี้พูดคุยกันนะคะกับคุณจักรพลจันทวิมล
หรือว่าคุณจักรผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทนันยาง
มาร์เก็ตติ้งจำกัดอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีค่ะ

ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของนันยาง
อยากจะถามก่อนในแง่ของการตลาดเรื่องของรองเท้านักเรียน
ตอนนี้สภาพเรื่องของทิศทางการตลาดเป็นยังไงบ้างอะคะ

ก็เริ่มทยอยซื้อกันมาจนถึงช่วงนี้ก็เริ่มจับจ่ายใช้สอยกัน
เรียกได้ ว่าคึกคักกว่าปีที่ผ่านๆมา ค่ะ
นะครับแล้วก็หลังจากนี้ไป
อย่างเช่นสุดสัปดาห์นี้นะครับเป็นวันแรงงานแห่งชาติ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นหยุดยาวด้วย ก็คิดว่าหลังจากนี้เนี่ยก่อนเปิดเทอม สอง อาทิตย์จะเป็นช่วงที่คึกคักกันเป็นพิเศษ

ถ้าพูดถึงรองเท้านักเรียนเนี่ยนะคะ ก็แน่นอนรองเท้าผ้าใบ
แล้วก็รองเท้านักเรียนแบบทั้งของผู้หญิงแบบของผู้ชาย

ไปดูกันหน่อยว่าในเรื่องของส่วนแบ่งการตลาด

รองเท้าหนังที่เป็นของนักเรียนชายแล้วก็รองเท้าผ้าใบ
คือถ้ามองในแง่ของการตลาดอันไหนขายดีสุดนะคะ

รองเท้าผ้าใบเนี่ยจะเป็นของทั้งนักเรียนชาย นักเรียนหญิง อื
ลูกเสือพละด้วยนะครับ
ก็อยู่จะประมาณสัก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลย ค่ะ

ที่เป็นรองเท้าเอ่อหนังแป๊ะๆนะ ฮะ อา

ถ้างั้นพูดถึงเรื่องของการเลือกซื้อดีไหมคะ

ก็ช่วงนี้นะฮะเอ่อถ้าไปตามห้างหรือไปตามร้าน ค่ะ
ร้านขายรองเท้าเนี่ยนะครับก็เอ่อรองเท้าจะเยอะมาก
เลยจะเลือกเลือกกันไม่ถูกเลย ที่แน่ๆจำตัวเองก่อนว่าตัวเองเบอร์อะไร นะครับ ให้ให้พอดีนะครับ แล้วก็ลองใส่ดูนะครับเกลื่อน เลยล่ะ อาจำ ไซซ์ ค่ะ
สิ่งที่สำคัญคือนักเรียนเนี่ยจะวิ่งจะเดินจะเคลื่อนไหวใช้รองเท้าเนี่ยเยอะกว่าคนทำงาน ค่ะ
ปีนึงเนี่ยประมาณ๑ล้าน๙วันหนึ่งก็เกือบ๑๙๐๐ว่าเขาต้องเดินเรียนไหนจะวิ่งเล่นเตะฟุตบอลตอนพักกลางวัน
เพราะฉะนั้นความทนทานนี่สำคัญ นะครับทนทานนะครับปลอดภัยก็สำคัญลูกๆเรานะฮะ ค่ะ
ใส่ก็คือต้องอย่าลื่น ง่ายๆ เวลา test เวลาไปซื้อทดสอบดู อ๋อ ใช่
ลองเดินดูมีเสียงเอี๊ยดไหม

ถ้าเอี๊ยดก็คือเบรกดี ไม่ลื่น เอาง่ายๆอย่างนั้นเลยนะครับ ใช้ได้ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เอิ่มทนทานใส่สบายก็ลองดูนะครับ
ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือสำหรับผู้ปกครองหน้าใหม่
หรือกระทั่งน้องๆ คนใหม่เลยที่กำลังจะเพิ่งเข้าป.

อันนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากที่ที่คุณพ่อคุณแม่นึกไม่ถึงนะค
ก็คือว่ารองเท้าอนุบาลเนี่ยจะเป็นแป๊ะ อา

ปหนึ่งมาเนี่ยต้องผูกเชือกแล้ว อ๋อ
อันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะมองข้ามแต่ต้องดูพอสมควรเลย
เพราะว่าต้องซ้อมผูกเชือกนะฮะ
ต้องซ้อมผูกเชือกอย่าไปซื้อวันสุดท้าย
ไปเรียนปุ๊บเนี่ย ผูกเชือกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆไม่ได้ซ้อมไม่ทัน
เพราะฉะนั้น ก็ ซ้อมมาที่บ้านก่อนรีบๆซื้อมาแล้วผูกเชือกกันให้เหมาะเอ่อให้ ให้ให้ เออจริง จริง อืม
ให้เป็นก่อนอันนี้ยากเหมือนกันนะครับสำหรับ เด็กปหนึ่งเอ่อเนี่ยครับเด็กๆ ใช่ค่ะ
ถือเป็นเชือกรองเท้านี่ถือเป็นสัญลักษณ์แสดงการเติบโตนะ
ใช่ใช่ ไม่ใช่ แล้ว นะฮะว่าจะไม่ใช้ตีนตุ๊กแกไม่ใช่แบบป๊อ แป๊ะแล้วต้องผูก
โรงเรียนปฐมถือว่าเป็นการเติบโตแล้วต้องปลูกเชือกให้เป็นแล้ว
ทีนี้ถ้าพูดถึงเมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องของความทนทานใช่ไหมคะ
ถ้าพูดถึงในแง่เอาเอาพื้นฐานทั่วไปอายุขายรองเท้าอะ
สักระยะเวลาเท่าไหร่ถึงควรจะเปลี่ยนคะผ้าใบเอาผ้าใบ
โดยเฉลี่ยเนี่ยเอาง่ายๆเอาความคุ้มค่านะครับ ค่ะ
ก็หนึ่งปีหนึ่งคู่ หนึ่งปีหนึ่งคู่แล้วเด็กๆเนี่ยอาจจะต้องอาจจะเติบโตเร็วอืม
แต่ในระยะเวลานี้ก็บางคนเขาอาจจะบอกอยากให้ซื้อหลวมหน่อย
อันนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้น เผื่อโต
ปกติหนึ่งหนึ่งคนหนึ่งคู่ เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งที่จะแนะนำนะครับ
ก็คือว่าระวังหาย อันนี้จะเป็นวาระแห่งชาติเลย

ใช่นะครับ แล้วก็อาจต้องเขียนชื่ออะไรยังไง

ค่ะ อ๋อ นี่มีกราฟิกมาให้ดูบอกว่ารองเท้านักเรียนที่ฮิตที่สุด
อยู่ในระดับราคา สองร้อยห้าถึงสามร้อยห้าสิบ บาท

ประมาณสัก สามร้อย บาท นะครับก็ ดูดูดูความคุ้มค่าดูความคุ้มค่า อ่า ก็ถือว่าซื้อหา ได้อ๋อ
อันนี้ของนันยางเองก็โปรโมชั่นมีโปรโมชั่นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถ้าไปร้านอาเฮียแถวบ้านนะครับ ก็ไปจีบอาเฮียซ้อหน่อย
ลดราคาให้หนูหน่อยลดราคาให้ลูกหน่อย

หรือตามเอ่อห้างสรรพสินค้าตอนนี้เนี่ย
ไม่ว่าจะเป็น Big C Lotus The Mall Robinson อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ก็เอ่อเขาก็จะมีโปรโมชั่นของเขาเอ่

งั้นดูถึงนันยางกันหน่อยเห็นว่าปีนี้นี่ออกใหม่
ครับ นันยางง่ายๆ ตอนนี้มี สี่แบบมีมี พร้อมใหม่ๆออกมา

ที่หนึ่งเอาที่ทุกคนดูอยู่ตอนนี้เคยใส่กันนะครับ
พื้นเขียว นะครับ อ่านางงามพื้น เขียว
ที่เคยใส่กันที่บอกว่าเป็นเก่าตั้งแต่รุ่นพ่ออะไรเงี้ย ใช่

ถึงแม้ว่าเอ่อผู้ปกครองหรือคุณพี่จะจบกันไปแล้วนะ
นันยางยังซ้ำชั้นอยู่ ประถมมัธยมเนี่ยนะฮะยังยัง

ใช่ แล้วก็จะมีรุ่นเด็ก เอ่อ Have Fun ป. อา
ปหนึ่งถึงถึงปสาม คู่จิ๋วจิ๋วนี่
ปีนี้ครั้งแรกเราทำรุ่นใหญ่ขึ้น
ถึงเบอร์ สี่สิบเก้า เลยสำหรับคนตัวเท้าใหญ่เด็กๆเท้าใหญ่แล้วก็มีแล้ว
เด็ก เท้าไซส์สี่สิบเก้าเหรอค นะครับ
ตอนนี้ใหญ่มากเลยนะฮะเท้าเด็กๆโตเราโตเร็ว กันมาก้ นะครับ โอ
นี่คือทำออกมาตอบสนองความต้องการของตลาดเรียบร้อยแล้ว

แล้วก็ล่าสุดสุดท้ายนี่ที่เป็นปรากฏการณ์เอ่อรองเท้าผ้าใบผู้หญิงเลยฮะ

ใช่แล้วคุณ เอ่อพี่ๆแม่แม่ป้าป้าๆแย่งซื้อกันหมดทำให้ขาดตลาด เออ
ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นนักเรียนกำลังเอ่อหาซื้อนะครับ ก็รีบกันนิดนึง
เพราะว่าตอนนี้ของ ค่อนข้างค่อนข้างจำกัด แต่เราก็พยายามเร่งผลิตอย่างเต็มที่ครับ ใกล้หมดแล้วเหรอคะ
ให้ เอ่อตอบโจทย์ คือ
คืออันนี้ไม่รู้เล่นตรงที่ว่ามี

ถ้าใส่เล่นก็เชือกเป็นสีได้

ถมให้ในช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับอ๋อ

แล้วก็เชือกขาวก็คือไว้สำหรับตอนที่เอ่อไปเรียน
คุณครูไม่ว่าเพราะว่าเป็นสีขาว
อยากจะใส่เทียบอยากใส่อะไรก็แล้วแต่ความชอบของเรา

ไปตามแฟชั่นตามสมัยนิยมด้วย
เมื่อสักครู่นี้มีการเอาของมาให้ดู
ข้างนอกนี่รุมถึงกันแบบว่าไปกันเกือบหมดแล้วนะคะ

เป็นการผสมผสานระหว่างแฟชั่นกับ
ความสวยงามกับกฎระเบียบมาเจอกันเป็นครั้งแรก
มาเจอกันเป็นครั้งแรกที่ที่ไปได้ด้วยกันได้ดีนะครับ ค่ะก็เพราะ
เลือกอยู่ว่าจะเอารองเท้าอะไรยังไงแบบไหน

ก็หลายคนถามว่าซื้อนันยางที่ไหน
หรือ ว่าในห้างเราอยู่ สาขาไหนอะไรยังไงก็ลองลองไปดูรายละเอียดกันได้ละกัน อ๋ อ

ช่วงนี้ใครจะซื้อรองเท้าให้ลูกหลาน

รวมถึงสาวมีรองเท้าออกมาแบบใหม่แล้วนะคะ

วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจักรมากนะคะคุณจักรพลจันทวิมล
ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทนันยางมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะคะ